จบจบไป ให้ข้าวด้วยอะ แถมเหรอฮะเจ็ดร้อยผมมีเจ็ดร้อยนะ
แถมเนาะโหน่ารักขอบคุณครับผม ข้าวด้วย
แต่เอาข้าวจริงเหรอ เดี๋ยวเราต้องไปเจออีกหลายร้านเลยนะ นิดนึงนะคุณ

เร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว
เอาเว้ยเอาเว้ยสบายแล้วสบายแล้ว
พิกัดสองเฮียเม้ง

ได้ได้คำสุดท้ายแล้ว อือหือ ยอด อือหือ อือหือไปไปไป
ไปเร็วช้าแล้ว ไปไปไปไปไปเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว เฮ้ย ใส่น้อยไปหน่อย โอ้ย

เข้าทาวน์อินทาวน์

ปูแบบ สุดยอดมากเลย ร้อยวะ

เฮียเม้งก๋วยเตี๋ยวเป็ดเฮียเม้งนี่ไง

นี่ไง เอาสิเว้ย ก๋วยเตี๋ยวเป็ดหม้อไฟ
ทีมคุณกอล์ฟวางเงินจำนวน ห้าร้อย บาท

ความพิเศษอยู่ที่ลูกชิ้นเนื้อเป็ดและเกี้ยวเป็ด
ที่ทางร้านคิดค้นขึ้นมาเอง
ซึ่งเมื่อทานแล้วเข้ากันได้ดีกับก๋วยเตี๋ยวเป็ดสูตรเด็ด
ที่สืบทอดมาจากอากง ร้านนี้อยู่ที่ทาวน์อินทาวน์ซอยหนึ่ง

เชิญครับเชิญ ครับมาเลยครับ มาเลยครับเชิญครับเฮียครับผม
ทีมคุณก๊อฟซิลล่านะครับวางเงิน ไว้ที่ห้าร้อยนะครับครับ ครับ
ก็จะได้ทั้งหมดเจ็ดชามครับ

ก๋วยเตี๋ยวเป็ดเกี๊ยวเป็ดลูกชิ้นเป็ดครับ โอ้โห ไหวไหมเฮีย เฮ้ยใช้ตัวช่วยไม่ได้นะเว้ยต้องเอาไว้ร้านสุดท้าย

อะขอบคุณครับมา ลุยเว้ยลุยเว้ยขอบคุณครับผม
เมนูบะหมี่เกี๊ยวลูกชิ้นเป็ด
เมนูเด็ดขึ้นชื่อของทางร้านที่ไม่ธรรมดา
แตกต่างจากก๋วยเตี๋ยวเป็ดเจ้าอื่นๆ
เพราะทางร้านได้นำเนื้อเป็ดสับละเอียด

และคิดค้นสูตรลูกชิ้นเป็ด
ที่เมื่อทานจะสัมผัสถึงความเด้ง

ส่วนน้ำซุปนั้นหอมชื่นใจด้วยสมุนไพรยาจีน
เมื่อทานจะรับรู้ถึงความอร่อยกลมกล่อมถึงใจ
ไม่แพ้ก๋วยเตี๋ยวเป็ดเจ้าไหนๆแน่นอนครับ

เตี๋ยวเป็ด อ่า พันห้ากินกัน

เทิง จอดนี่ก่อนนะอะจอดเลยลงเลยลงเลยลงเลย ไปไป ทีมคุณพลา
กุ้งวางเงินจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย บาท
เฮียไม่ปรุงเลยเหรอ อร่อยแล้ว เฮ้ย

มามามามา อะไรอะ เอ้าก๋วยเตี๋ยวเป็ดเฮียเม้งไง ไม่เคยได้ยินเหรอ ห้าร้อย ของ ยินดีด้วยยินดีด้วยให้ลองกล้าบกล้าบอกกันไปเลยนะ ใส่ไปเท่าไหร่นะ อะไร มาเร็วมาแล้วมาแล้วมาแล้วมาเลย สวัสดีครับทีมคุณภาคกุ้งวางเงินไว้

ชาม ยี่สิบชามครับ

ก่อนอยากนอนทำอะไร อ่าสิ่งที่อยากทำที่สุดในชีวิตคืออะไร อ่า แก้ผ้า พักสายตา

ชอบดูอะไร ตื่นมาชอบดูอะไรชอบดูฟ้า

ห้าห้าห้า เออ ห้าห้า อ๋อ จบ

เฮียครับรบกวนออกเลยฮะเฮีย

โอเคหมด

โชคดีนะ ออกไปให้เป็นโดนัลด์ดักเลย
นี่กูสโตกนี่จ้วงสามหายใจหนึ่ง
นะ